ผมโหลดแล้วแล้วคุณล่ะครับโหลดหรือยัง

เกดกังวลใส่เดอะ

พิชดาเครือคงคาค่ะ ฮอปจารณีนุประสุตนาวินค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการที่พร้อมจัดหนักทุกเรื่องที่แม่บ้านคุณรู้
พร้อมปราบทุกปัญหาและประจันหน้ากับทุกเรื่องวุ่น
เพื่อให้คุณได้เป็นสุดยอดแม่บ้านตัวจริง
โอ๊ยเมื่อกี้ทำเสียงสวยกันทำไมเนี่ย

อันนี้มั่วไปกันใหญ่แล้วมั่วเลย
นี่เขาไว้แค่นี้

เฮ้ยมันได้อะ มันดี เอาเหรอ แค่นี้พอ เอามั่วไปกันใหญ่ละเอา

ใช่จะเข้เหรอ ไม่ใช่มาคิดอะคูเลเล่
อยู่ต่อเลยได้ไหม

ฝัน

เออ yeah yeah lion give me lucky. อ๋อ สิงโต bring me lucky. You know you know.

ขอต้อนรับหนึ่งในศิลปินคุณภาพของเมืองไทย

เจ้าของเพลงฟังสบายสไตล์ทะเล
และมีอูคูเลเล่คู่ใจอยู่ข้างกายเสมอ
วันนี้เขาพร้อมจะให้เหล่าแม่บ้านสุดแซ่บทั้งสาม
คุย แคะ แกะ เกา

ในอีกหลาย ๆ มุมที่ชมรมคนรักสิงโตไม่เคยรู้
รวมถึงบทบาทการเป็นคุณพ่อมือใหม่อีกด้วย
เรื่องราวจะแซ่บแค่ไหนไปฟังจากปากเขาเลย
ขอต้อนรับคุณพ่อลูกสามนะคะ สิงโตนำโชคค่ะ
ถือว่าเป็นผู้ปลุกกระแสอาคูเลเล่เลยเนาะ

เรายังซื้อมาเลยแต่นิ้วยาวไป จริงเหรอ มือยาว

คือจะบอกว่า ลูกเด็กเล็ก โอ้โห ลูกเด็กเล็กแดงอะไรเงี้ยเอามาเล่นกันใหญ่เลยเนาะบ้องบ้องบ้องบ้องจริงๆทำให้ ก็ รอบสิ อย่างนี้เหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เสียงมันดังบ้องบ้องเหรอ ไม่นะครับ

เอาเพลงใหม่เลยนะ เพลงใหม่ล่าสุด

ผมเตรียมมาเล่นสี่นาที
แต่พี่ก็บอกเอาสักฟุกนึงก็พอแล้ว ไม่เอาอยากให้
ให้คุณผู้ชมได้ฟังซิงเกิลใหม่ล่าสุดชื่อเพลงมันถูกอยู่แล้ว ใช่มันก็ต้องถูกดิ ครับ แต่จะออกเพลงนี้ทุกวัน

แต่คอยภาวนาให้ได้

วที่เขาบอก มันถูกอยู่แล้ว

ไม่ต้องคิดมากไปไม่ต้องคิดน้อยใจ
ทุกอย่างที่มันเป็นไปถูกอยู่แล้ว
ก็เพราะว่ามันถูกอยู่แล้ว

มันถูกอยู่แล้วที่เราต้องเสียใจมาตลอด
ไม่ต้องคิดมากไปไม่ต้องคิดน้อยใจ
ต้องอยู่คนเดียวให้ไหวมันถูกแล้ว
เราไม่ต้องไปเสียใจ
ต้องไปคิดน้อยใจไม่ต้องคิดหาใหม่อยู่ไปอยู่ไป เพราะยังไงเราต้องอยู่คน
เดียวมันถูกอยู่แล้ว ไม่แช่งแม่ค่ะ ไว้ใจ ลูกพวกนี้ไม่ได้เลยนะคะ

อยากจะไปแซะเรื่องราวความรักชีวิตรักเขา

ใจเราอยากมีผู้ชายล้วนแบบนี้เลยไหมคะ

แต่เสียดายผมไม่มีเชื้อจีนนะ
ถ้ามีเชื้อจีนนี่ได้มรดกยับเลยเนี่ย

คือผมเนี่ยจะมีปัญหามากเลยตั้งแต่นานมาแล้วคือ
เวลาตั้งชื่อลูกนะครับ

ก็เลยให้ภรรยาตั้งเป็นภาษาฮาไวน์ไป
ทีนี้การากินีเขาก็ตามไม่ถึง

มันบินไปไกลเขาก็ตามไปไม่ทันอะไรอย่างนี้
ก็ คนแรกก็ชื่อไข่ก็แปลว่าทะเล ว่าใคร ทะเล แล้วแล้วเพื่อนเพื่อนเขาคนไทยจะงงไหมใคร เขาก็จะมีงงง บ้างนิดหน่อย ใครอะ ยังเสียงเด็กๆอยู่ กี่ขวบแล้วคะใคร อ๋อเดี๋ยวเราเข้าโรงเรียนนะ เด็ก ใครสองขวบครับ ใช่ครับ แล้ว
คู่แฝดใช่ไหมคู่แฝดเป็นคาเนกับคาเลโอ ก็คาเนครับ ออกเสียง

คือกลัวเดี๋ยวเขาโตมาน้อยใจว่า
เอ๊ะทำไมพ่อไม่ตั้งชื่อไทยให้ อ่า
เราก็เลยใช้วิธีหลอกหลอกไอ้คำการากินีเนี่ย
ด้วยการมีชื่อไทยแต่เราไม่เอาไปใส่ไว้ในระบบ
ให้เขารู้ หลอกหลอกอะไรกินี
โตขึ้นเขาก็จะชื่อนายสมบูรณ์

รค์ธนลำ ส่วนคนโตน้องไคนี่ชื่อเขาแปลว่าทะเลโตขึ้นก็จะชื่อนายประมงธนลำ ประมงประมงเป็นอาชีพทำไมไม่ชื่อมหาสมุทรหรือเจ้าเจ้าสมุทรอะไรอย่างนี้ มันจะได้ขยันทำ
งานครับ แต่เจ้าสมุทรมันว่ายน้ำอย่างเดียวเลย โอ้ นี่นี่นี่แค่เบรกแรกนะคะ ยังเมาส์มันขนาดนี้ เมาส์มันขนาดนี้ เดี๋ยวกลับมาเบรกหน้าค่ะ บอกได้เลยว่าเจ็ดสถานการณ์สม อะไรเมื่อกี้แล้ว
เออชอบมากเลยจะทำให้แฟนเนี่ยได้รู้จักพี่สิงโตมากขึ้นพักสักครู่ค่ะ
อ้าวช่วงหน้า เพราะเพราะมากเลยพอยัง ยัง